ตอนนี้เราพาไปดูเรื่องราวชีวิตของผู้พิการ

แล้วก็ไปส่งเสริมอาชีพผู้พิการกันนะครับ
โดยไปดูผลิตภัณฑ์เซรามิกหลากหลายรูปแบบ
เหล่านี้เป็นฝีมือของผู้พิการทางการพูดและการได้ยิน
ศูนย์การศึกษาพิเศษประจำจังหวัดตราดนะครับ

เพื่อตอบสนองความต้องการของตลาด
ก็มีหลายผลิตภัณฑ์นะครับนี่น่ารักทั้งนั้นเลยนะคุณ
แก้วกาแฟเหยือกชงชาที่ใส่นำบัตรและที่ทับกระดาษ
สวยงามทันสมัยแบบนี้ จนเป็นที่ยอมรับของตลาดนะครับ ค่ะ
แล้วก็มีผู้ประกอบการนะครับ
สนใจสั่งทำไปบรรจุสินค้าในชุมชนนะครับ
แล้วก็เพื่อยกระดับมาตรฐานสินค้าให้มีคุณภาพ
ปัจจุบันส่งจำหน่ายตามร้านขายของที่ระลึก

รวมทั้งสั่งทำเป็นร้านเป็นของชำรวยด้วยนะ
ในงานแต่งมงคลสมรสต่าง
ขณะที่ผู้ผลิตสินค้าโอท็อปในจังหวัด
นำผลิตภัณฑ์ไปบรรจุกะปิบ้านตานึก
ซึ่งเป็นสินค้าโอท็อปชื่อกล้องของอำเภอคลองใหญ่ด้วยนะครับ
ไปอีกที่หนึ่งนะครับที่ห้องเช่าแห่งหนึ่ง

ตำบลนครชุมอำเภอเมืองจังหวัดกำแพงเพชรนะครับ
ก็มีคุณลุงบุญชอบคอแก้วอายุหกสิบปี
กำลังนั่งซ่อมแหจับปลาเพื่อหารายได้ให้กับตัวเอง
โดยคุณลุงบอกว่าในอดีตเคยรับจ้างทำงานทั่วไป
หารายได้เลี้ยงครอบครัวแต่เกิดอาการอ่อนแรง

จึงเข้ารักษาตัวที่โรงพยาบาลแต่ก็ไม่หายนะครับ
แต่ใจยังสู้ยังไม่ท้อนะครับ
ใช้ความรู้เมื่อยังหนุ่มชอบหาปลากับพ่อ
พ่อเคยสอนวิธีถักและซ่อมแหหาปลาให้
ใช้ความสามารถด้านนี้หารายได้ให้กับตัวเองนะครับ
แต่ละวันจะมีชาวบ้านมาขอซื้อนะครับ
แล้วก็ขอซื้อแห่ที่คุณลุงถักในราคาตั้งแต่ หนึ่งพัน ถึง หนึ่งพันสองร้อย บาท